น้ำใจเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้นะคะคุณผู้ชม
คุณยายวัยเจ็ดสิบนี่ชาวเน็ตเขาก็แห่ชื่นชมกันเป็น
คุณยายเนี่ยเดินทางมาที่สถานีตำรวจที่กระบี่นะคะ
ที่เคยช่วยเหลือเมื่อครั้นตกรถค่ะ

แล้วก็เป็นความประทับใจเพราะว่าเล่าก่อนเหตุการณ์นี้นะคะ
เฟซบุ๊คของสพบ้านโป่งตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
ก็แชร์คลิปนี้เป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบปีเดินทางมาจากกระบี่
เพื่อตามหาในตำรวจที่เคยช่วยเหลือคุณยายตอนที่ตกรถ
โดยนำพระมามอบให้เพราะว่ารู้สึกประทับใจกับนายตำรวจคนนี้
ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้าไปชมแล้วก็แชร์จำนวนมากค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกสุรชัยบุญอินทร์รองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งนายตำรวจที่คุณยายตามหาเนี่ยเล่าว่าคุณยายคนนี้ชื่อบัววันวัยเจ็ดสิบ
เป็นชาวจังหวัดตรังเมื่อหลายเดือนก่อน
คุณยายตกรถแล้วมาอาศัยนอนอยู่บนโรงพัก
ตัวเองรู้สึกสงสารค่ะก็เลยซื้อข้าวแล้วก็น้ำให้กิน
พร้อมมอบเงินห้าร้อยบาทเพื่อเป็นค่ารถกลับบ้าน
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณยายได้นั่งรถไฟเพื่อนำพระมามอบให้เป็นการตอบแทนน้ำใจค่ะ
ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณยายมาก
จริงแล้วการทำดีไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
เพราะตำรวจมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนอยู่แล้วนะคะ